ไปดูที่หาดนาจอมเทียนครับปกติเวลาเราเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่บน
นี่ขี่บนชายหาดคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์อะ ได้เหรอ?
ชมวิวแบบนี้ มันชิลเขาล่ะ เออมันชิลเขาแล้วคนที่อยู่ชายหาดอะ เออ
คือชายหาดก็ดูโล่งๆหน่อยนะคนก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ชายหาดก็โล่งโปร่งสบาย
แต่ว่าถึงแม้จะไม่ค่อยมีคนเนี่ยนะมันกระทบความรู้สึกคนแถวนั้นครับ
ภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่สวยงามแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเห็นล่ะ
เขาจะมองคนไทยเป็นยังไงมองคนไทยว่ามักง่ายเหรอใช่
ทำอะไรตามใจตามอำเภอใจแบบนี้เหรอโอ้โหนี่หาดนาจอมเทียนนะครับ
คอมเมนต์นี่ยิ่งแรงกว่าพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต ยังไง ครับ
ขยะเคลื่อนที่ได้ นี่แหละฮะ ขยะฮะแล้วเขาบอกหาดสกปรกหมดเลย ค่ะ
ทีหน้าทีหลังก็อย่าหาทำนะครับ ใช่ฮะ มันเสียเนอะ
ลองนึกดูว่าเกิดมีเด็กวิ่งเล่นวิ่งเล่นพลวดออกไป

คือเอาจริงนะหาดจอมเทียนใกล้บ้านปุ้ย
แล้วนักท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่ได้ไปอยู่บนหาดหรอกนะ
เขาอยู่ริมถนนแต่เขาก็มองลงไปนะ